เรื่องใหญ่ของเมื่อวานนี้และเรื่องใหญ่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ครับ

ระทึกคาร์บอมแฟลต์ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งเจ็บระนาว

คือผมเคยไปอยู่หลังเหตุการณ์ที่เพิ่งระเบิด
วางระเบิดในรถยนต์เสร็จ ใหม่เลยนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดไม่ผิดคือที่จังหวัดปัตตานีนะไป
วางที่หน้า หน่วยงานสาธารณสุขสาธารณสุขแห่งหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชมระเบิดรถยนต์เนี่ยนะ
มันจะดังแล้วสั่นทั้งเมือง

นี่เกิดที่นราธิวาสคุณผู้ชมฮะ

นอกจากจะวางที่แฟลต์ตำรวจแล้วนะ

คุณผู้ชมว่าคนทำเขาคิดอะไร

คนร้ายต้องการส่งสัญญาณอะไร

อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนาราศิกขาลัยครับ

โอ้โหพอไฟไหม้ควันดำพวยพุ่งปกคลุมไปทั้งเมืองฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจและคนที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตนะครับ
วิ่งหนีตายกันออกมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงใกล้บ่ายโมงของเมื่อวานนี้

พอบ่ายสองครึ่ง ยังไปเจอซากระเบิดเลยคุณผู้ชม
ไอ้ระเบิดที่มันระเบิดแล้วอีกหนึ่งลูกแหละไปเจอซากนี่ครับภาพมุมสูงฮะ โอ้โฮ
แรงระเบิดมันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ดอม
ระเบิดรถยนต์เนี่ยนะครับที่ผมบอกว่ามันจะดังบึ้มพื้นดินจะสั่นนะฮะ
โอ้โห ครั้งหนึ่งผมเคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ
แรงระเบิดนะครับทำให้แฟลต์ตำรวจทำให้ร้อยตำรวจเอกสุทธิลักษณ์พันธนิยะ
ท่านรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพเมืองนราธิวาสเสียชีวิตครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามสิบเอ็ดคน
เป็นตำรวจสิบสี่นายประชาชนสิบเจ็ดคนในจำนวนนี้มีเด็กขวบเดียวรวมอยู่ด้วย
โอ้โหเนี่ยครับตำรวจเขาต้อง ปิดพื้นที่แล้วก็หาวัตถุต้องสงสัย ตรงแถวตลาดบางนาคด้วยนะ
หลังเกิดเหตุครับชุดสอบสวน สืบสวนสอบสวนคดีความมั่นคงเร่งตรวจสอบเลย
ไปเจอภาพชายต้องสงสัยครับ ไปเจอภาพชายต้องสงสัยขับรถกระบะมาจอดที่แฟลตตำรวจนะ

แล้วใส่กางเกงแบบมีกระเป๋าข้างที่เขาเรียกกางเกงยุทธวิธี
อ๋อเหมือนจะมีถุงมือด้วยนะ

ขับมาจอดแล้วออกไปอย่างใจเย็น
แสดงว่าคนแถวนั้นก็คิดเหมือนกันว่าสงสัยเป็นเจ้าหน้าที่
เพราะตรงนั้นเป็นแฟลต์ตำรวจไง

เขาจะให้ผู้เชี่ยวชาญทำภาพให้ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
แล้วไปเปรียบเทียบกับบุคคลในแฟ้มคดีว่า
ไปเหมือนหรือคล้ายกับใครในแฟ้มคดีไหมนะฮะ

คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ มันจะเป็นอย่าง นี้ โอ้โหดูควัน
วางระเบิดรถยนต์ในเมืองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือผมบอกแล้วนะ
ฝ่ายความมั่นคงต้องไปวิเคราะห์นะครับ
เขาวางในแฟลต์ตำรวจนะครับ
เขาวางตรงข้ามโรงเรียนนะครับ
เขาจะคิดอะไรต่อไปผมว่าท่านคิดได้